สวัสดีค่ะได้เวลาชูวิตตีแสกหน้าทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ
เจอกันวันจันทร์วันแรกของสัปดาห์มีเรื่องให้ต้องตีแสกหน้ากันแล้ว
แน่นอนเรื่องที่วันนี้เนี่ยพูดกันมากเรื่องหนึ่ง
ก็คือเรื่องของคดีที่วิศวกรอายุห้าสิบปี
ที่หลายคนเรียกกันว่าลุงวิศวะนี่แหละนะคะ
วันนี้ก็มารับทราบข้อกล่าวหาฆ่าคนโดยเจตนา
ท่านผู้ชมก็คงจะจำได้เพราะเวลานี้รู้สึกว่าจะแค่สองสามเดือน
กุมภาหกศูนย์นี่เอง

ท่านผู้ชมจำได้นะครับที่เหตุเกิดที่จังหวัดชนบุรี
มีรถของวิศวกรนะครับไปจอดรถ
แล้วก็ปรากฏว่ามีรถตู้
ซึ่งในนั้นมีวัยรุ่นนั่งอยู่
เหตุการณ์ต่างเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาย้อนลอยให้ฟัง
แล้วท่านผู้ชมจะได้เข้าใจจะได้จำได้
แต่ผมก็เชื่อว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไม่นาน
วันนี้ทางอายการจังหวัดชนบุรีก็ได้มีคำสั่ง
ฟ้องลุงวิศวะในข้อหาฆ่าเด็กอายุ สิบ

บริเวณอ่างศิลาในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนฝั่งคู่กรณีสี่คนก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ร่วมกันต่อสู้และทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ด้วย
นะฮะอายการจังหวัดชนบุรีนะครับก็ได้ สั่งคดี
มาพร้อมกันมารับฟังรับทราบคำสั่งฟ้องในข้อหา
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ
หลังทราบข้อหานายสุเทพพร้อมภรรยาได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวใบหน้า
น้ำตาซึม คุณ คุณ นิวครับ ตอนนี้รู้สึกเครียด ก็ เศร้าอะ ค่ะ
แต่ก็ต้องหาหนทางสู้ต่อไป และจะต้องอยู่ให้ได้เพื่อปกป้องครอบครัว อืม
อยากถามว่าตนเองปกป้องครอบครัวจากกลุ่มคนที่เข้ามาทำร้าย
แต่โดนข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแต่อีกฝ่ายเป็นกลุ่มคนเข้ามาเหมือนกัน
เข้ามาฆ่าตนเองแต่กลับโดนข้อหาทำร้ายร่างกาย
นี่หรือกระบวนการยุติธรรมของไทยตนอยากถามว่า
ต้องรอให้กลุ่มวัยรุ่นเข้ามาทำร้ายครอบครัวผมได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตก่อนใช่หรือไม่
แล้วค่อยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมวันนี้ตนเตรียมหลักทรัพย์มาเพื่อประกันตัว
คือท่านผู้ชมครับผมเอาเรื่องนี้กลับมาเล่าให้ฟังอีกที
พร้อมกับอยากจะให้ดูคลิปนะฮะคงจะจำได้
เพราะวันนี้อายการสั่งฟ้องแล้วก็แสดงว่า
ตัวผู้ต้องหาก็จะเปลี่ยนสภาพกลายเป็นจำเลย
ต้องมาประกันตัวและต้องไปสู้คดีในศาล
พยานหลักฐานต่างต้องนำมาแล้วครับ
ถามว่าวันนี้เนี่ยเกิดเหตุเนี่ยจำได้นะครับ
คลิปนี้ก็คือคลิปที่ไปเรื่องที่จอดรถกัน
ซื้อของเนี่ย ค่ะก็คือเจ้าตัวเนี่ยจอดอยู่ ใช่ค่ะแล้วจะออกพอดี แล้ว แล้วรถตู้นี่มาจอดบัง อ่าเนี่ยนะอ่า คนขับใช่ไหมเนี่ย เราก็ไปซื้อกันบ่อยๆนะ ค่ะร้านของฝากของที่ระลึก

ยังค่ะแป๊บเดียวค่ะ อ่าเกิดไฟ
กระพริบ คุณคะ จอกรถ แล้วมาขวางทำไมเนี่ยฮะ อันนี้คือเสียงลุงวิศวะ

ฟังเพลงก็น่าจะใจเย็นนะ
อันนี้เสียงเด็กนะบอกรอแป๊บนึงครับ

ตั้งแยะเนี่ยว่างเยอะแยะคุณมาจอดซ้อนคันอยู่ได้

อันนี้เพื่อย้อนให้ท่านผู้ชมได้ฟังนะฮะ

นะฮะ อืม
เราไม่ต้องการตอกย้ำนะคุณนิวนะ

ผมว่าเหตุการณ์อย่างนี้ก็อาจจะมีนะ

เดี๋ยวมีคลิปต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่

อะไร มึงเก่าเหรอเอาเอาเอาเอามึงลงมาดิเฮ้ย อย่าอย่าลง
แม่ผมมากับแม่กับลูกขอร้องขอร้อง
ทำไม ทำไมอะมึงลบมึง

ท่านผู้ชมคงจะได้ดูคลิปนี้ไปหลายครั้งแล้ว
ผมก็นำมาให้ทวนให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่า

คุณนิวว่ามีคนที่มีปืนอยู่ในรถเนี่ยจำนวนมากไหม?
รถในกรุงเทพเนี่ยหรือว่าต่างจังหวัด น่าจะมี
คนพก มาก ขึ้นกว่าใน อดีต นะคะ ผมว่าว่า มีอยู่พอสมควร นะ
ทีนี้ประเด็นปัญหาว่าอย่างนี้เป็นการป้องกันตัว
หรือว่าการกระทำเกินกว่าเหตุ
ทางลุงวิศวะเขาบอกเขาปกป้องครอบครัวเขา
ลูกเมียเขาแม่เขาอยู่ในรถ
พวกนี้จะมากลุ้มลุมทำร้าย
หรือว่าการกระทำอย่างนี้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ

ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปก้าวล่วงจะไปรู้เรื่องอะไรนะ

และมันก็เคยมีเรื่องทำนองนี้
ใกล้เคียงกันนะอาจจะไม่เป๊ะนะ
ผมพูดก็เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น
ว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น

องค์ประกอบอะไรที่ที่บอกว่ามันเกินกว่าเหตุ

มีหลักเกณฑ์ในการป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมาย

ประการแรกเนี่ยพยานอันตรายเนี่ยที่เกิดจากการประทุษร้าย
อันละเมิดต่อกฎหมาย
ละเมิดต่อกฎหมายก็คือจะมาป้นเรา
จะมาฆ่าเรานะครับ

คนเห็นเมียแฟนหรือเมียกอดกับชู้อยู่
ไปถึงเห็นเนี่ยชักปืนยิงเลย อืม

ถ้าจดทะเบียนกับเราเนี่ยถือว่าเป็นเมียอำรับว่าอย่างนี้
อาจจะเป็นการเห็นว่า
ไม่เป็นการป้องกันตัว
แต่ถ้าไม่มีเนี่ยก็ไม่เป็นการป้องกันตัว

ค่ะ ทีนี้ก็มีอีกแล้วครับเขาบอกว่าจะเข้าเกณฑ์

จะต้องไม่เป็นผู้ก่อภัยมาแต่ตอนแรก
คือต้องไม่เป็นคนเริ่มต้นจุดประเด็นจุดชนวนขึ้นมา
อันนี้สิว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่มีกันทะเลาะเบาะแว้งกัน
สมัครใจทะเลาะวิวาสหรือเปล่าแบบนี้

หมายความว่าตอนแรกคุณไปจอดรถแล้วคุณก็กดแต่ไล่กันไปไล่กันมา

สมัครใจหรือเปล่าเป็นการทะเลาะวิวาสเนี่ย
เขาบอกว่ายกตัวอย่างให้ดูนะสมัครใจทะเลาะวิวาส
บอกจำเลยโต้เถียงคนตายท้าทายกัน

ดีการที่สองห้าหนึ่งสี่ทับสองห้าหนึ่งเก้าครับ ค่ะ
และก็สอง สาม สอง สองทับสอง
มีเขียนไว้เลยนะครับเขียนไว้ถ้าจะจัดนะฮะ
คือเขาบอกว่าองค์ประกอบที่จะระบุว่าคนไหนจะป้องกันตัวเนี่ย
เขาบอกว่าต้องไม่สมัครใจในการทะเลาะวิวาส
คือไม่ได้บ่งบอกว่าต้องการจะทะเลาะวิวาส

ไม่ใช่ครับคุณนิวครับสมัครใจในการทะเลาวิวาส

จำเลยโต้เถียงกับคนตายแล้วท้าทายกัน
สมัครใจเข้าชกต่อยต่อสู้กัน
แม้คนตายจะยิงก่อน
แล้วจำเลยยิงสวนก็อ้างป้องกันเหตุไม่ได้

ผมไม่ได้ว่าเข้าข้างใคร
แต่พูดให้ท่านฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะฮะ
เมื่อขับไปมีการชัก

มึงเอาไหมมึงเอาไหมเดี๋ยวยิงแม่งเลย
ลักษณะนี้เนี่ยก็เหมือนกับแสดงถึง
พฤติกรรมมีการสมัครใจทะเลาะวิวาทอ่าใช่ไหม
สมัครใจทะเลาะวิวาสเสร็จแล้วประการต่อมาฮะ
ไม่เป็นผู้ยินยอมให้ผู้อื่นกระทำโดยสมัครใจ
อันนี้ก็หมายความว่าตัวเองก็สมัครใจ
ไม่ใช่ว่าตัวเองเนี่ยยินยอมให้เขาทำ
ไม่ใช่นะฮะไม่เป็นผู้ไปยั่วยุให้ผู้อื่นเขาโกรธก่อน

ไม่เป็นยั่วยุให้ผู้อื่นเขาโกรธก่อน
เช่นไม่ไปร้องด่า นะฮะไม่ไปหยาบคายเขาก่อนพอเขาโกรธมาทำร้ายเราแล้วเราโต้ตอบ จะอ้างป้องกันไม่ได้ อันนี้แม้จะพูดเป็นการส่วนตัวพูดในรถพูดไม่ได้ให้ได้ยินก็ตามอย่างนี้หรือเปล่าคะ แต่นี่คือมันมีหลัก ฐาน ถูกไหม อืม เหมือนกันนะนี่ มันมีมันดันมีเทปไงฮะมันมี เทปอัดไว้เนี่ยฮะตัวนี้คือตัวสำคัญนะทีนี้ถ้าไปถึงเนี่ยพยานอันตรายเนี่ยใกล้จะถึงเช่นเขา
กำลังจะยิงเราเรายิงสวนอันนี้ก็มีบอกอีกฮะในดีการเนี่ยค่อนข้างจะชัดนะฮะ
เขาบอกว่าผู้กระทำจะต้องกระทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตัวเองและผู้อื่น
หรือต้องกระทำการป้องกันสิทธิ์ไม่เกินขอบเขต
ไม่งั้นจะเป็นการป้องกันที่เกินสมควรแก่เหตุ อ่า
อันนี้ชัดเจนอย่างนี้ละกันคุณชูวิทย์เดี๋ยวเราทบทวนพักกันแป๊บหนึ่ง
อะไรที่มันเกินกว่าเหตุแล้วก็ทำให้วิศวะคนนี้ได้รับข้อหานี้
เดี๋ยวสักครู่กลับมาทบทวนกันต่อช่วงหน้าค่ะ
ประสบการณ์ของคนอื่นเรื่องของคนอื่นก็มักจะเป็นบทเรียนให้กับเราได้
อย่างกรณีวิศวะที่มีปัญหาทะเลาะวิวาสกับเด็กนักเรียน
แล้วก็ฆ่าคนเสียชีวิตและรับข้อหากันไป
กรณีนี้คุณชูวิทย์วิเคราะห์ให้เราได้ทราบ
ได้ข้อมูลว่าอะไรที่มันเกินกว่าเหตุมีหลายเรื่องเลย
คืออันนี้มันเรื่องมันเคยเกิดมาก่อน ค่ะ
กดมาก่อนว่าอย่างไรที่เรียกว่าป้องกันตัวเอง
อย่างไรที่เกินกว่าการป้องกันตัวเอง
วิศวะเนี่ยจะมาบอกว่านี่คือกระบวนการยุติธรรมหรือ
อันนี้ผมคิดว่าเราจะต้องดูกฎหมาย
กรอบของกฎหมายมีครับว่าอะไรที่เรียกว่าป้องกันตัวเอง

เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้จริงไหมครับคุณนิวครับ
ในท้องถนนด้วยอารมณ์นะครับ
แม้ว่านะผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับ
แม้ว่าผู้ตายเนี่ยจะเป็นฝ่ายริเริ่มชกต่อยลุงวิศวกรก่อน
แต่เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในการวิวาส
การยิงปืนออกไปหนึ่งนัดของลุงวิศวะจึงไม่อาจได้ว่าเป็นการป้องกันโดยชอบด้วยกฎหมาย
แต่ละฝ่ายต้องรับผิดในอาญาการกระทำของตน
วิศวะก็รับผิดชอบในการข้อหาฆ่าคนโดยเจตนา
ไม่สามารถอ้างได้ว่าเป็นการป้องกัน
ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไปเข้าข้างใคร
หรือว่าไปให้เห็นว่าคดีนี้มันกำลังขึ้นสู่กระบวนการของศาล
แต่มันเป็นการสมัครใจในการทะเลาะวิวาส

ไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเบียดกันไปเบียดกันมาแล้วชักปืนลงมายิง
อันนี้มันมีเหตุที่ว่าสมัครใจทะเลาะวิวาท
ยินยอมในการที่ให้ผู้อื่นกระทำต่อตนโดยสมัครใจ
เป็นผู้ยั่วยุให้ผู้อื่นเขาโกรธก่อน
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่จะพิจารณาว่ามันเกินกว่าเหตุหรือไม่
ท่านผู้ชมครับในอดีตมีแล้วครับยกตัวอย่างให้ฟังเลยครับ
เป็นดีกาเลยครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยเอาข้อมูลมั่วมา
ข้อมูลที่บอกไว้นี่ก็คือดีกาของนี่ครับ
ดีกาปีสองห้าสามหนึ่ง เหตุการณ์ของ
คนตายบุกลุกเข้าไปในบ้านจำเลยยามวิการเมื่อจำเลยได้ยินเสียงผิดปกติคว้าปืนลงมาดูและยิงทันที
จำเลยยิงสวน เป็นการป้องกันสมควรแก่เหตุ ค่ะ
อันนี้สมควรกับ อันนี้บุกเข้ามาในบ้านเราแล้วก็ต่อสู้ยิงเราก่อนด้วย
ครับ คนตาย ถือ คนตายถือมีดยืนอยู่ห่างสองวายังไม่อยู่ลักษณะพร้อมที่จะฟัน
จำเลยด่วนยิงคนตายก่อนเป็นการป้องกันจริงแต่เกินสมควรกว่าเหตุ

เพราะว่าลักษณะของจำเลยเนี่ยยังไม่ได้มีความประสงค์ที่จะทำให้ พร้อมที่จะแทง
อันนี้เขาบอกยังไม่อยู่ในลักษณะที่พร้อมคือคือกฎหมายนี่ดูค่อนข้างละเอียดนะฮะ
โอ้โหคือดูเจตนาว่ามันมีการจู่โจมมีการริเริ่ม
สมัครใจจะทะเลาะวิวาสหรือยังยั่วยุหรือยัง
ใช่ครับอันนี้สิสำคัญนะครับ
เขาบอกว่าคนตายขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้านพบจำเลยระหว่าง
ทางจำเลยพูดทวงหนี้คนตายโกรธเคืองต่อว่าจำเลย
พร้อมกับเดินไปหาจำเลยด้วยมือเปล่าเพื่อจะทำร้าย
ระยะห่างกันหนึ่งวาจำเลยใช้ปืนยิงไปหนึ่งนัดป้องกันตัวจากการถูกทำร้าย
แต่เกินกว่าเหตุเพราะคนตายมือเปล่า
ไม่ได้พก อาวุธ เออ อันนี้เป็นฎีกานะครับ

ก็ในเมื่อมีการทำร้ายนะครับและอีกฝ่ายหนึ่งใช้อาวุธ

เพราะว่ามีการสมัครใจทะเลาะวิวาดกันมาแต่ก่อน

ใช่ครับท่านผู้ชมมีอาวุธมีปืนใจก็ร้อนคุณนิว

ลักษณะนี้ก็เหมือนกับว่ามีเหตุทะเลาะวิวาดกันมาแล้ว
สมัครใจทะเลาะวิวาดกันมาแล้วนะฮะ
พอไปจอดรถไปอะไรก็ท้าทายกัน

เยาวชนหลายคนนะ
ก็คงจะต้องมองว่ามีวุฒิภาวะ

จะมาใกล้กับ

แต่เมื่อสมัครใจทะเลาะวิวาสแล้วเนี่ยอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นฝั่งของวัยรุ่นจะไปฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง
เพราะถือว่าทั้งคู่สมัครใจทะเลาะวิวาสตามกฎหมาย
ก็รับโทษกันไปคนละข้อหา

ทางฝั่งหนึ่งก็ข้อหาทำร้ายร่างกาย

ไม่โดนไต่ตองโดนแค่เจตนา

พยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วนะคะ

ทางกฎหมายทางการต่อสู้
เขาก็มีกำหนดอัตราโทษแบบนี้ไว้

ปีถึงยี่สิบปีอะไรต่างเหล่านี้

เพราะว่าถือว่าเป็นการกระทำเพื่อ

เรื่องแบบนี้ในดีกามีอยู่

ว่าป้องกันตัวเนี่ย

การไม่ได้ควบคุมไม่ได้ยับยั้ง บางทีเราก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะเป็นแบบนี้ นั่นน่ะสิ ครับ
อันนี้เราเอาข้อมูลในด้านกฎหมายมาให้คุณผู้ชมได้ดู ค่ะ นานนะคุณนิว หลายปีนะ
กว่าจะต่อสู้คดีจบ ถ้าเกิดว่าจะต่อสู้ต่อไปใช่ไหมคะ อุทธรณ์
และคดีอย่างนี้เป็นการลงโทษซึ่งก็แน่นอนฮะ
ก็คงจะไม่สามปีสี่ปีห้าปีก็คงจะต้องสู้ถึงชั้นดีกาก็ใช้เวลาเป็นสิบปี
คุณชุวิตคิดว่ายังไงคะรับไปเลยไหม คือคือผมคงพูดอย่างนั้นไม่ได้
เพราะการต่อสู้ของทั้งคู่ก็คงจะมาต่อสู้กันแล้วครับแต่ที่ผมพูดได้คือ
อย่างนี้เนี่ยเกินกว่าเหตุ หรือเป็นการปกป้องตัวเอง นะครับ
ข้อกฎหมายมันมีเส้นอยู่ครับว่าปกป้องตัวเองเนี่ยเป็นยังไงและเกินกว่าเหตุเป็นยังไง ค่ะ
ในบางกรณีเนี่ยดูยกตัวอย่างที่ผมเคยบอกแล้วคนร้ายปีนเข้ามาแล้วเราเห็น
คนร้ายวิ่งออกไปแล้วเราไปไล่ยิงทั้งที่เป็นคนร้ายเนี่ยนะ
ก็เป็นการกระทำเกินกว่าเหตุอีก หนี แล้วไงเพราะว่าเขาหันหลังหนีเราไปแล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเส้นเลยนะ ต้องพิจารณา โอ้โห
คนบางคนอาจจะไม่คิดอย่างนั้นอย่างนี้มันการป้องกันตัวเอง
แต่เมื่อทำให้กับคนที่มีการสูญเสียชีวิตขึ้นมามันเกิดเป็นคดีขึ้นมาเลยครับ
เราจะต้องไปต่อสู้คุณนิวคิดว่าใช้เวลากี่ปีแบบนี้
สองปีสามปีไม่ใช่ครับผมคิดว่าสู้กันถึงดีคาก็ต้องมีเจ็ดปี
แปดปีแล้วครับและการที่เป็นโจทย์หรือเป็นจำเลย
ผมบอกแล้วทุกข์ทั้งคู่ครับ ค่ะ พยานหลักฐานก็ต้องหามาสู้กันนะคะ
เพราะฉะนั้นใช้มือเปล่าดีกว่า ที่ผมพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้ว่าท้าตายนะ
เพราะว่าพอไปมีมือเปล่ากับอีกฝั่งหนึ่งมีอาวุธเนี่ย
มันจะเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือเป็นการกระทำที่ป้องกันตัวเอง
ตัวนี้แหละครับ ก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาล และถ้า คุณนิวว่าถ้าเกิด ค่ะ
พลาดไปเนี่ยดูมาตรานั้นสิครับสองแปดแปดที่ทางอายการเขาตั้ง
โทษมันสูงตลอดชีวิตนะ มัน มันมันจะ ทำใจ ได้เหรอครับ มันหนักมากนะ คะ
โอ้ฆ่าคนโดยเจตนาน อนหลับเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องแบบนี้
ผมต้องบอกว่าบางทีมือเปล่านะครับมือเปล่าหมายความว่า อาวุธนะ
นั่นนะครับถ้ามีอะไรก็แค่ผลักกันหรือว่าชกกันนะฮะ อาจจะแค่โดนทำร้ายร่างกายกัน
ไปใช้อาวุธขึ้นมาปุ้งแล้วมีผู้เสียชีวิตเนี่ยหรือผู้บาดเจ็บ
กลายเป็นเรื่องทันทีเลยครับ ค่ะ อะ ได้ข้อมูลความรู้กันนะ
สำหรับเรื่องของการเกาะเหตุทะเลาะวิวาสอะไรที่เรียกว่าเป็นการทำเกินกว่าเหตุ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะเราจะต้องตั้งสติมากขึ้นหน่อย
เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอันนี้เอามาเป็นอุทาหรณ์กัน
เป็นตัวอย่างกันนะคะ ค่ะ อีกคดีครับ คุณนิวทราบไหมเมื่อวันที่เมื่อวานเนี่ยวันที่สาม สามกันยายน
เวลาเที่ยงคืนเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ในบอสในวรยุทธ์อยู่วิทยาทำไมผมเอามาพูดเนี่ยหลายครั้งหลายครั้ง ค่ะ
ที่ผมพูดนี่เป็นกระบวนการยุติธรรมโดยทั้งสิ้น
ในคดีแรกคดีของลุงวิศวะเขาก็อ้างว่ากระบวนการยุติธรรม
ไม่ให้ความยุติธรรมต่อเขาซึ่งผมก็บอกว่ามันก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาล
นะครับเพราะว่าคนเสียชีวิตไปคนนึง
ฝรั่งเขาเรียกชนแล้วหนี
การชนแล้วหนีเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดฮะ
ก็คือไอ้ข้อหาที่หมดอายุไปเมื่อวันที่สามกันยาเที่ยงคืนนี้แหละ
คือชนแล้วหนี ไม่หยุด รถให้ความ ช่วยเหลือแล้วก็ไม่ให้ความช่วยเหลือ

เพราะว่าคุณไม่หยุดรถไม่ว่าคุณจะถูกจะผิดคุณต้องหยุดรถช่วยเหลือเขา
หมดอายุความไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ยังเหลืออีกคดีซึ่งจริงเนี่ย
ทางตำรวจเขาก็บอกว่าไอ้คดีนี้มันหนักกว่า

แล้วก็กว่าจะไปหมดอายุความเนี่ยอีกสิบปีคือสองห้า
แต่คดีนี้จริงเนี่ยผมเชื่อว่า
ผมเชื่อว่าโดยส่วนตัวนะ
บอสอาจจะกลับมาสู้คดี
เหตุที่ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะไอ้คดีนี้
การต่อสู้ขับรถชนคนโดยประมาทเนี่ย
ยังมีข้อต่อสู้อีกเยอะครับ
แต่ในบอสเนี่ยและทีมทนายก็คงจะฉลาด
เพื่อจะตัดเรื่องไปให้มันจบไปจบไป

คดีนี้คุณนิวครับถ้าในบอสหนีเนี่ยสิบปีผมว่าโง่เต็มทน
ผมพูดได้เลยครับว่าโง่นะฮะโง่มากฮะ

ไม่ว่าคุณจะไปนั่งเรือยอดจิบบรันดี

หรือว่าจะไปซื้อทรัพย์สินอะไรต่าง
แต่คุณเดินมองหน้าใครไม่ได้เลยครับสิบปีนี้
ต้องหลบซ่อนตลอดไม่มีความสุข
และที่ข่าวเขาบอกว่าเดินทางไปไต้หวันเนี่ยก็คงจะจริงครับ
แต่จริงตำรวจไทยไม่รู้นะครับ
สำนักงานเอพีของต่างประเทศฮะเพราะไปรู้มาว่าในบอสเนี่ยในวรยุทธ์
อยู่วิทยาเนี่ยออกจากสิงคโปร์แล้วก็ไปไต้หวัน ทีนี้ผมก็คิด ค่ะ

เพราะไต้หวันเนี่ยไม่ได้อยู่ใน๑๙๐ประเทศของอินเตอร์โปร์

ตำรวจสากลเนี่ยมีเครือข่ายสมาชิก
ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศทั่วโลก
ดังนั้นตำรวจสากลออกหมายเนี่ยสมาชิกทั้งหมดก็จะได้รับ
ว่านายคนนี้ถ้าเข้ามา ก็แจ้งกันนะค่ะ อืม ถูกต้องฮะคือเข้าไม่ได้หรอกครับถ้า เล่าเนี่ยโดนรวบทันที นะครับ
ร้อยเก้าสิบ ประเทศ ซึ่งถ้า ร้อยเก้าสิบ ประเทศครอบคลุมไปหมด แต่มันดันยกเว้นประเทศไต้หวันเนี่ย

ก็เพราะว่าประเทศไต้หวันเนี่ยนะไม่ได้เป็นประเทศที่อยู่ใน สมาชิกของอินเตอร์โปลฮะ
เหตุผลเพราะไต้หวันเนี่ยเป็นประเทศที่พยายามที่ต่อสู้
คือถ้าเลือกกันระหว่างไต้หวันกับจีนเนี่ยอินเตอร์โปก็ต้องเลือกจีน

ก็ปรากฏว่ามันมีอยู่สิบประเทศเท่านั้นนะครับ
แล้วคุณนิวท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าสิบประเทศเนี่ย
ซึ่งไม่ได้อยู่ในขอบข่ายของอินเตอร์โปร์เนี่ยก็คือหนึ่งไต้หวัน
แล้วผมจะพูดอีกเก้าประเทศให้ฟังผมก็เชื่อว่าในบอสคงไม่ไปเก้าประเทศนั้นแน่นอน

นะครับสามโคโซโว ที่มีสงครามระหว่างรัสเซียนะครับโคโซโว

ไม่อยู่ในอินเตอร์โพลและมีไต้หวันดังนั้นการไปไต้หวันเนี่ยก็คือวิธีการที่นายบอสเนี่ยใช้อยู่ในขณะนี้
ในอดีตนั้นก็เคยมีคนรวยหนีคดีไปอยู่ไต้หวัน

สนที่สัญญาถึงแม้ว่าไทยไม่มีสนที่สัญญาก็สามารถที่จะขอความร่วมมือไปได้
คืออะไรครับคือหมายความว่าออกหมายจับให้กับประเทศสมาชิกได้ระแวดระวัง
ออกหมายจับให้ประเทศสมาชิกได้ได้เฝ้าระวังแล้วก็หมายแดงเนี่ยก็คือว่าเป็นหมายที่ออกเป็นว่า ต้องจับเลย เข้มงวด เลยนะ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าในบอสหนีไปไต้หวันหลังจากไต้หวันนั้นก็ดำดินหายไปเลย
คือเราไม่สามารถที่จะไปหาได้ใช่ไหมว่าในบอสไปจากไต้หวันไปประเทศไหน
ในบอสก็กบดานแล้วเลยวันที่สามกันยาเนี่ยในบอสก็คิดว่าหมดไปอีกคดีหนึ่งแล้ว
เหลือคดีที่ต่อสู้คดีเดียวคือคดีขับรถโดยประมาท
การขับรถโดยประมาทเนี่ยคุณนิวครับมันไม่ได้ว่าสู้ไม่ได้นะ
อันนี้มันสู้ได้ด้วยพยานหลักฐานก็แล้วแต่
เขาบอกว่าตำรวจวิ่งสวนมาเขาไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวก็ไปหาผู้ที่ชำนาญ
เรื่องความลงความเร็วมาวัดระยะว่าความเร็วเนี่ยมันเร็วเกินกฎหมายกำหนด
เห็นไหมครับผมคิดว่าในบอสเนี่ยถ้าหนีแล้วก็ก็โง่ล่ะครับ
หนีไปสิบปีจะมีเงินแค่ไหนก็มองคนไม่เต็มหน้า
จะไปเฟซบุ๊กและดูอวดความร่ำรวยได้ไหมคุณนิว

เออลำบากอีก เห็นไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ ที่ทีมทนาย
หรือฝ่ายกฎหมายของนายบอสซึ่งร่ำรวยขนาดนี้
ควรจะรีบกระทำคือเข้ามามอบตัวสิครับ
มาคุยกันมาเจรจามามอบตัวมารับทราบข้อกล่าวหาซะ
ก็ไปถามอีกว่าเมื่อไหร่คุณจะมาขึ้นสารไทยเสียที
ค่ะทุกคนจับตามองนะไม่ใช่แค่ไทย
ทุกประเทศทั่วโลกกับคดีนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายว่า
ใช้ได้กับแค่คนจนเหรอแล้วคนรวยล่ะ

ทัวร์ศูนย์เหรียญเป็นยังไงสักครู่ค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมให้ความสนใจกับเรื่องของคดีของบอสกันเยอะ
แค่แม่ลูกแม่ค้าขายเต้าหวยที่ตลาดธรรมดา

เพราะในบอสเนี่ยก็ต้องถูกดำเนินคดี
เป็นไปตามกฎหมายทุกประการใช่ไหม

แต่เนื่องจากในบอสเนี่ยร่ำรวยมหาศาล
ขายเครื่องดื่มชูกำลังทั่วประเทศ
มีเงินเป็นแสนแสนล้านครอบครัวตระกูลร่ำรวย
ซึ่งเป็นเกาะที่คนร่ำคนรวยชอบไปเปิดบัญชีไว้
บอสมีเครื่องบินเจ็ตมีเรือยอด

แต่ในโบ๊ทเนี่ยเป็นคนเหนือกฎหมายใช่ไหม

ว่าถ้าไม่เหนือกฎหมายเนี่ยทำไมห้าปี

หาตัวไม่เจอทำไมต้องทำตัวซะแบบนั้น
ทั้งที่ในบอสน่าจะรักความยุติธรรม
เพราะโฆษณาของเครื่องดื่มชูกำลัง

แต่เมื่อนายบอสไม่กล้าที่เผชิญความจริง
บอสก็จะต้องก้มหน้าก้มตาไปไหนไม่ได้
เดินไม่เต็มขามองตาใครไม่เต็มตา
คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
เหตุที่ผมนำมาพูดเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ต้องใช้ทั้งคนรวยและคนจนอย่างเสมอภาคอย่างเท่าเทียม
แน่นอนกฎหมายฉบับเดียวกัน
ไม่ว่าจนไม่ว่ารวยก็ต้องว่ากันไปตามตัวบทกฎหมายนะ
คุณผู้ชมอันนี้ใครก็ยอมไม่ได้
ก็คอยจะจ้องคดีนี้แหละไม่ใช่ผมจ้องนะครับ
ต่างประเทศ สำนักข่าวต่างประเทศนี่แหละครับ

เกิดขึ้นครับมีลูกคนรวยทำกระทำความผิด
ขับรถชนคนแล้วหนีแล้วก็ไม่ยอมรับ
เพื่อที่จะเห็นว่ากฎหมายเนี่ยมีอยู่ฉบับเดียว
ไม่ว่าใครจะทำผิดหรือจะทำถูก
ผู้ที่ตัดสินเนี่ยก็คือสารยุติธรรม
ไม่ใช่ผมหรอกครับไม่ใช่ว่าโจทย์หรือจำเลยไปบอกว่า
อย่างนายลุงวิศวะบอกว่าผมเนี่ยก็ผม

ใครก็แล้วแต่นะครับจะไม่ว่าทางการเมือง
หรือไม่ว่าจะเป็นใครร่ำรวยแค่ไหน
ถ้าไม่ใช้กระบวนการยุติธรรมแล้วคุณนิวคิดว่าจะใช้อะไร

แล้วก็เป็นตัวตัดสินได้เท่ากฎหมายแล้วมั้งคะ
นั่นน่ะสิครับมันไม่มีใครบอกใช่ไหม

แม้กระทั่งว่าตัวเองเนี่ยสู้จนหยดสุดท้าย
มันก็เป็นสิทธิเป็นสิ่งที่เป็นไปตามกฎหมาย
ซึ่งกระบวนการให้ชั้นต้นอุทธรณ์ดีกาก็ต่อสู้ไปขั้นตอนของกฎหมาย
คนมีเงินเนี่ยมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ

ทั้งประกันตัวได้ถูกไหมครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นคนที่ได้เปรียบคนจนอยู่แล้ว
คนจนมีปากมีเสียงไหมพูดอะไรไปก็อาจจะแผ่วเบาคนไม่ได้ยิน
กระบวนการต่อสู้เนี่ยเปิดโอกาสให้ต่อสู้ แต่เมื่อในบอสไม่เลือกที่จะต่อสู้

และกระบวนการยุติธรรมเนี่ยคุณนิวครับ

ซึ่งบางคนบอกว่าเอ๊ะตัดสินไปแล้วเหรอก็เพราะวันนั้นน่ะ

ทัวร์ศูนย์เหรียญในศาลก็ยกฟ้องนะครับ

คนที่มาให้การเนี่ยยังขัดแย้งกันเอง
ยกตัวอย่างเช่นพยานของโจทย์เนี่ยซึ่งเป็นผู้ประกอบการต่าง

ที่มีการประกอบกิจการแบบนี้ทั่วโลกที่ไหนเขาก็ทำกัน
ทำกันยังไงครับทำกันอย่างนี้ครับ
ก็พูดง่ายว่ามีทัวร์ที่บริษัทจีน
ติดต่อทัวร์บริษัทไทยบอกว่าจะส่งทัวร์จีนมานะฮะ
ทัวร์ไทยรับก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดรถ
พาไปกินข้าวพาไปเที่ยวไม่คิดสตางค์

ถูกแต่เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่ารถทัวร์ที่ไปรับที่สนามบิน
พาไปลงโรงแรมอะไร ต่างเนี่ยไม่คิดตังค์ ฟรี ค่ะ เออ
แต่ขออย่างเดียวให้แวะไปที่ร้านขายของ

คุณนิวเคยนั่งรถทัวร์ไปต่างจังหวัดใช่ไหมครับ

อย่างเช่นคุณนิวอยู่ศรีสะเกด
กรุงเทพไปศรีสะเกดเขาต้องแวะที่โคราช
แล้วแวะจอดให้คนลงไปกินข้าว

ทำไมเขาไม่ไปจอดที่อื่นผมอยากกินร้านอื่น
ก็ไม่ได้นะเขาต้องจอดร้านที่เขาคุยกันเอาไว้สิ
คุณคิดว่าเขามีอะไรกับรถทัวร์นี้ไหม

ซึ่งเป็นเรื่องปกติในการดำเนินธุรกิจ ค่ะ
รถทัวร์ต่างเนี่ยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย

ก็รับทัวร์จีนไปจอดตามสถานที่ต่างที่ตกลงกันไว้
ไปจอดร้านนี้นะขายของขายของอะไร
เอาคนจีนมาเขานับกันเป็นหัวเลยนะครับ
ว่าคนจีนมาร้อยคนได้คนละหัวเท่าไหร่
ซื้อไม่ซื้อ เขาให้ค่าน้ำ ต้องนับ
ถามว่าตรงนี้เขาได้เนี่ยผิดไหม

เพราะอย่างนี้มันเท่ากับเอาทัวร์ไม่มีคุณภาพมา

จำเลยเขาก็เอาพยานมายืนยัน

เขาบอกเขาไม่มีอะไรไม่ได้ถูกบังคับ

ก็ปรากฏว่าถึงตรงนี้แหละครับที่สารยกฟ้อง

ไปบอกเขาว่าอ้างยี่ซ่องโจร
เอาเมียเอาลูกของ บริษัทนี้ ไปติดคุก
เพราะว่าประกันตัวไม่ได้ในช่วงแรก
เรียกว่าธุรกิจเราก็ทางรัฐบาลก็อยากจะได้
ทัวร์ดีคุณภาพดี
คือคุณนิวครับทัวร์ดีคุณภาพดี

แต่ถามว่ามันจะมีไหมมันจะได้หมดไหม
ทัวร์จีนเนี่ยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องเยอะนะฮะ
ล้านคนเนี่ยคุณนิวครับมา๑นี่เท่าไหร่ครับ
เท่านั้นของ หนึ่งพันสองร้อย ล้านคนน่ะ สิบสอง ล้านแล้วนะครับ แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ
ก็ถือว่าเยอะนะ คือปริมาณเนี่ยยังไงไงเราไม่มีทางได้คุณภาพ
มันก็เป็นตัวเลขที่ถือว่าล่อตาล่อใจ
ใครที่มองเห็นช่องว่างสบโอกาสก็อยากจะใช้ประโยชน์ตรงนี้
ก็ทีนี้วันนี้ก็เลยมีการประชุม

เพราะคดีนี้มันสารชั้นต้นก็ตัดสินยกฟ้อง

ทางตำรวจเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์
เขาก็จะแจ้งว่าเขาจะต่อสู้เขาจะอุทธรณ์ไปแล้ว
เพราะว่าปรากฏว่าพลตำรวจเอกศรีวรา
นะฮะพลตำรวจตีสุรเชษฐ์ ค่ะ
คุณตำรวจตีสุรเชษเป็นผู้ทำคดีนี้นะครับมาตั้งแต่ต้น
วันนี้ก็มีปัญหา มีวงเกาเหลาแล้วครับว่า
เอ๊ะ พลตำรวจเอกกับพลตำรวจตีเนี่ยคุณนิวว่าใครใหญ่กว่ากัน
ถ้าเทียบตามตำแหน่งเฉยก็ต้องพลตำรวจเอกอยู่แล้วนะ
ไม่ต้องพูดหรอกครับพลตำรวจเอกมันต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วครับ
แต่พลตุลเอกศรีวราเขาบอกว่าจะมีคนใหญ่กว่าเหรอ
พลตำรวจตีจะใหญ่กว่าพลตำรวจเอกได้ยังไง
ก็เหมือนกับมีการคุยกันโดยไกลว่า
คดีนี้ไปทำยังไงมันถึงแพ้ มันแพ้ได้ยังไง

อันนี้ถ้าเกิดภาษาผมเนี่ยเขาเรียกว่ายกขาดนะ
คำว่ายกขาดคือไม่เหลือเลยครับไม่เหลือวิธีที่จะต่อสู้เลย
ก็ในเมื่อทั้งพยานของโจทย์ยังมาให้การสนับสนุนจำเลยอย่างนี้

แล้วจะยังไงต่อได้คุณ ชูวิทย์จะมีปัญหากันไหม?ก็ ลองฟังดู ได้ไหมครับ
ฟังดูดีไหมครับว่าพลตำรวจเอกศรีวราวันนี้
พูดว่ายังไงกับคนไหนที่จะใหญ่กว่าได้ พลตำรวจตรี ไม่ไม่ พลตรีกับพลเอกต้องไปอะมีนะไม่มีเลย มันจะมีได้ไงท่านไม่มีแล้วฮะโดยเฉพาะถ้ามีบารมีมากกว่าผมมันก็อยู่กันไม่ได้ครับผมไม่ทราบนะฮะแต่ว่าถ้าพลตำรวจตรีมีบารมีมากกว่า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
ข่าวซะใหญ่โตว่าทัวร์ศูนย์เหรียญทัวร์ศูนย์เหรียญ ค่ะ
ปรากฏว่าทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยสารยกฟ้อง
ซะอย่างนั้นนะ ความเสียหายก็ต้องเกิดขึ้นสิครับ
ตำรวจไปจับผิดหรือเปล่าไปกันแกล้งเขาหรือเปล่า

เขาบอกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยเขาไม่ต้องไปจดตั้งบริษัททัวร์
เพราะเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
เขาไปทำเรื่องรถขนนักท่องเที่ยว
ก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีใบอนุญาตท่องเที่ยว

ละส่วนกันนะครับคือต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมครับว่า
ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยหรือธุรกิจบริการเนี่ย
ผลกระทบโรงแรมนักท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหารขนส่ง

เพราะฉะนั้นประเทศไทยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหม

แต่ถ้าไปเล่นงานคนโดยที่ไม่มีหลักฐานสารยกฟ้องอย่างนี้
ผมคิดว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ

เพราะว่าถ้าจบแล้วตำรวจเขาอยากอุทธรณ์
จะเอาอะไรอุทธรณ์จบไหมมันไม่จบ

เพราะเป็นเรื่องปกติของธุรกิจนำเที่ยวครับ
แต่ว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร

เชื่อว่าเรื่องราวที่ได้ฟังกันวันนี้เป็นประโยชน์อย่างมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันต่อกับชูวิทย์ตีแสกหน้า